เหตุการณ์มัดมือมัดเท้าขังห้องมืด
กล้อนผมแล้วเอารองเท้าตบคุณเด็กที่สถานสงเคราะห์
คดีนี้นะฮะเราก็ถือว่าเป็นคดีเกี่ยวกับเด็ก
ดังนั้นเราไม่ขอเสนอเรื่องของภาพความรุนแรง

เราก็จะเซ็นเซอร์เยอะแยะแบบนี้นะครับ
ได้มีการโพสต์ภาพที่เผยเห็นพฤติกรรมทารุณ
ที่เกิดขึ้นกับเด็กในสารสงเคราะห์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ในห้องน้ำ
เด็กที่นอนกันอยู่แล้วถูกมัดมือมัดเท้าเหมือนกันนะครับ
อกจากนี้ยังมีเรื่องมาตรการอะไรต่างเมื่อกี้นะคุณ
โอ้โหมาตรการอะไรมากมายเลยนะฮะ
ว่าจะต้องทำโทษเด็กอย่างไรนะครับ
คนโพสต์เนี่ยคือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เพิ่งเข้าไปทำงาน
ที่สารสงเคราะห์แห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรีนี้
แล้วก็ไปเจอเด็กในสภาพที่แบบโอ้โหทนดูไม่ได้เหมือนกัน

และเด็กนะก็บอกว่าโดนอย่างนี้โดนอย่างนั้นนะครับ
ทีนี้คนโพสต์ก็เอาเรื่องนี้มาแชร์ในโลกโซเชียล

คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เป็นที่สนใจของสื่อนะครับ
ทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับผู้ปกครองสถานสงเคราะห์
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ก็คือนางธนพรสุเทศสถานสงเคราะห์ที่ว่าที่อยู่ในโพสต์นี่แหละครับ
รับนะว่ามีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง
เมื่อวันที่สามสิบเมษายนที่ผ่านมา
แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ
พบว่าเป็นการกระทำของเด็กรุ่นพี่ที่กระทำต่อเด็กรุ่นน้อง
ไม่ใช่การกระทำของพี่เลี้ยง โดยอาศัยจังหวะที่พี่เลี้ยง
เผลอไปเข้าห้องน้ำใช้เวลาประมาณสิบนาที
ดังนั้นจึงไม่เกี่ยวข้องกับพี่เลี้ยงเจ้าหน้าที่
หรือบุคลากรใดในสถานสงเคราะห์
แต่เป็นการกระทำระหว่างเด็กด้วยกันเองแต่ทีนี้การป้องกัน
ไม่ให้เกิดการกระทำระหว่างเด็กด้วยกันเองจะทำยังไงต่อคุณ
ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ
แล้วก็มีการแยกตัวของผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่
หรือไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงให้ไปปฏิบัติหน้าที่ส่วนอื่น
ไม่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับส่วนกรณีปรากฏภาพเด็กโดนก้อนผม
ขอชี้แจงว่าเด็กรายดังกล่าวป่วยเป็นโรคผิวหนัง
คือโรคชนะตุเป็นเชื้อราที่ศีรษะนะครับ
เจ้าหน้าที่พยาบาลจึงทำการโกนผมเพื่อรักษาไม่ได้เป็นการลงโทษเด็ก
แล้วก็ยืนยันว่าบุคลากรทุกคนของสถานสงเคราะห์แห่งนี้
คือผ่านการอบรมคุณมีมาตรการมีมาตรฐานแล้วก็ดูแลเด็ก
ตามสิทธิมนุษยชนแต่ส่วนคนโพสต์ก็โพสต์ออกมาแบบนี้คุณ
จับมัดมือมัดขาปิดปากขังในห้องน้ำโกนผมจับจุ่มท่อน้ำทิ้ง
เด็กบางคนโอ้โหถูกหย่อนในท่อน้ำคุณยุงยังมีตัวเงินตัวทองอีกนะฮะ
แต่หลังจากนี้นะทางด้านของผู้ปกครองสารสงเคราะห์แห่งนี้นะครับ
บอกว่าถ้ามีพยานหลักฐานชี้ชัดว่ามีเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรภายใน
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้มีความคืบหน้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังสารสงเคราะห์เด็กจังหวัดสระบุรี

และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสระบุรี
พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสพพระพุทธบาท
ได้ลงพื้นที่ประชุมแนวทางในการสอบสวน
แล้วก็ลงพื้นที่ไปยังตึกทานตะวัน
ที่ตั้งอยู่ภายในสารสงเคราะห์เด็กหญิงแห่งนี้
ถูกอ้างว่าเป็นสถานที่ที่เด็กถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
ตอนนี้นะคุณทีมสหวิชาชีพ
ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่พมของจังหวัดสระบุรี
อายการนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา
พร้อมด้วยตำรวจสพพระพุทธบาทเนี่ย
นำเด็กที่ถูกเหมือนถูกอ้างว่าพี่เลี้ยงในบ้านพักทำร้ายร่างกาย
ไปสอบถามข้อเท็จจริงคุณ
ข้อเท็จจริงจากปากเด็กเชื่อว่าเด็กไม่โกหกนะครับ
แล้วทีนี้ก็ไปอยู่ในห้องกัน
ไม่ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปเพราะว่าเป็นสิทธิของเด็กด้วย
แล้วก็ต้องทำงานกับสหวิชาชีพด้วยนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ
เรื่องภาพต่างที่โพสต์ในโซเชียลสะเทือนใจเหลือเกิน

เด็กถูกทำร้ายเพราะว่าเด็กคือจริงเขาก็ขาดพ่อขาดแม่อยู่แล้ว
แล้วก็ถูกเลี้ยงดูในสารสงเคราะห์ถ้ารุนแรงแบบนี้อีกก็ต้องตรวจสอบนะฮะ ใช่ค่ะ